มาต่อกันที่เหตุการณ์เรื่องของกลุ่มวัยรุ่นที่บอกว่าตั้งวงกินเหล้ากันที่จังหวัดลำปาง
คือตั้งวงกินเหล้ากันเนี่ยพอเวลามันเมาปุ๊บเดี๋ยวมันจะเริ่มพูดไม่เข้าหูกัน
จนสุดท้ายกลายเป็นว่าใช้เหล็กขูดชาร์ปเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะ
กระหน่ำแทงเข้าไปที่เพื่อนที่ตั้งวงกินเหล้ากันอยู่เนี่ยแหละค่ะ
คุณดูเลือดดิคะ เลือดอาบแบบนี้เลยนะคะเพื่อนรุ่นน้องคนนี้เกือบปางตาย
เมื่อโดนรุ่นพี่ใช้เหล็กขูดชาร์ปแทงเข้าไป คือเหตุการณ์นี้นะคะ
เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบหก มีนาคมแล้วค่ะ ช่วงเวลาประมาณ สี่ทุ่ม
เจ้าหน้าที่เนี่ยตำรวจสภเขลางนครนะคะเขาก็รับแจ้งเหตุ
พอรู้ว่ามีคนเจ็บเนี่ยก็ไปค่ะบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ในชุมชนบ้านศพตุ๋ยนะคะที่อำเภอเมือง
แล้วไปถึงไปเจอคนเจ็บคือนอนสภาพแบบเจ็บสาหัสเลยค่ะ
ชื่อว่าในแบงค์อายุยี่สิบสองปี กู้ภัยเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลลำปางนะคะ
ต่อมาเจ้าที่ตำรวจก็ทราบว่าคนก่อเหตุคือในเปิ้ลอายุ ยี่สิบห้า ปี
ตอนนั้นรู้แล้วแหละเพราะว่ามันเพิ่งเกิดเหตุ
ฉะนั้นเนี่ยไนเปิ้ลไม่น่าจะหนีไปไหนได้ไกล
ก็เลยนำกำลังไปจับกลุ่มได้ในที่สุด
พอจับมาได้เปิ้ลก็ยอมรับนะคะว่าก่อเหตุจริง
หลังจากเจ้าตัวเนี่ยใช้เหล็กอันนี้แหละค่ะ
เอาไปลับไว้จนคมกริบอะคุณดูสิเนี่ย ค่ะ อันนี้นะฮะ

แจ้งข้อกล่าวหาในการพยายามฆ่า
ความคืบหน้านะคะล่าสุดคือผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปบ้านหลังเกิดเหตุ

เพื่อนบ้านให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่า
วันนั้นที่เกิดเหตุมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสัก สามสี่ คน
ก็นั่งดื่มเหล้าด้วยกันเห็นโอ้โหมากินด้วยกัน

มาที่บ้านหลังนี้ก็มานั่งกินกันกินเหล้ากับคนก่อเหตุคือในเปิ้ล
สองคนก็ขูกินกันอยู่นานหลายชั่วโมงไม่เห็นมีอะไรนะคะ
หลังจากนั้นเปิ้ลเนี่ยเดินขึ้นไปบนบ้านไปอยู่ในห้อง
แบงค์เนี่ยเดินตามขึ้นไปเคาะห้องด้วยความเมา
แล้วสงสัยคงจะพูดจาไม่เข้าหูกันแน่ๆ
ไม่พอใจแล้วเกิดความรำคาญที่แบงค์เนี่ยมาเคาะประตูห้อง
มีปากเสียงแล้วก็เลยใช้มีดขูดชาร์ปที่วางอยู่ในบ้าน
กระหน่ำแทงไปที่หน้าท้องของแบงค์ถึงเจ็ดครั้ง
สุดท้ายเนี่ยแบงค์บาดเจ็บสาหัสนะคะแล้วตัวเองเนี่ยพยายามจะหนีไป
สุดท้ายเนี่ยอย่างที่บอกว่าพลเมืองดีพอเห็นเนี่ยก็มีการประสานกู้ภัย
รับตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลลองฟังเสียงเพื่อนบ้านเล่าหน่อยค่ะ คนตีแตงนั่น เข้าไปหาคนตีแตงนั่นอยู่ในห้องกับเมีย อยู่ในห้อง กับเมีย เออบ้านนอกนี่ก็ไปนี่เปิ่นตื้อเปิ่นเพื่อนเปิ่นแหมคน ห้ามกับฟังหันมาอู้กันนะเขาก็ ได้ยินเอะเขา ก็นึกว่ามันพิษหัวกันธรรมดา อืม อืม อืม
อืมตอนนี้อาการของแบงค์เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง

ตำรวจต้องแจ้งข้อกล่าวหากับเปิ้ลนั่นแหละก็คืออย่างที่ขวัญบอกไปเรื่องของพยายามฆ่า
ส่วนสาเหตุที่แท้จริงเนี่ยตอนนี้อยู่ระหว่างเนี่ยการสอบปากคำอย่างละเอียดนะคะ